คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้มีคนถามว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
จากการดูลักษณะแล้วไม่เหมือนการทำหล่น
แต่เหมือนกันเอาไปกองทิ้งไว้ในกองขยะมากกว่า

บัตรประชาชนเอ่ยใบขับขี่เอ่ยใบสั่งเอ่ย
คุณแล้วทั้งหมดมันเป็นเอกสารทางราชการ
เกิดสมมุติว่าคนไปเจอเอาแล้วเอาไปปลอมแปลงจะยังไง

คือมันคือเอกสารสำคัญที่ระบุตัวตนของใครแต่ละคนเลย
ถูกทิ้งปะปนกับขยะอยู่ริมถนน
นี่มีการเจาะโรงเจาะรูพวกบัตรเก่าที่เขาเอาไปเปลี่ยนหมดอายุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือพัทยาซอยเก้าอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจเพราะอย่างที่คุณพูดว่า
ถ้ามันถูกมิจฉาชีพเก็บไปปลอมแปลงทำอย่างไร

ก็เลยให้ตำรวจไปตรวจสอบเพราะเป็นพื้นที่ของบางละมุงนะ
จากการตรวจสอบบัตรทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นรุ่นเก่า
และหมดอายุแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ใบ
แล้วก็มีใบสั่งของตำรวจยี่สิบใบ
ระบุสถานีตำรวจภูทรบางละมุง

ซึ่งเป็นใบสั่งส่วนใหญ่นะปีห้าสี่นะฮะ
เนื่องจากว่าคุณผู้ชมฟังดีๆนะ เขาบอกว่ามีนโยบายในการปรับ
ภูมิทัศน์โรงพักก็เลยสั่งการให้ตำรวจที่รับผิดชอบ
ก็คือผู้ใต้บังคับบัญชา จัดเก็บเอกสารจำพวกใบทั้งหมด
ทั้งหมดเหล่านี้ ไปเก็บไว้ที่บ้านพักส่วนตัว
แต่ว่าระหว่างการขนไปทำเอกสารหล่นริมถนน โดยที่ไม่รู้ตัว
เหรอจนมีชาวบ้านไปเจอเอ๊ะการขนนี้เขาต้องใส่กล่องไหมหรือยังไง
แต่ภาพที่เห็นคือมันไปกองไว้กับขยะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นการทำหล่นหรือว่าตั้งใจไปทิ้งไปฟังเสียงท่านนะครับ
เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ให้ก่อนบ้านผมมีที่เก็บก็เลยเอาไป ก็น่าจะตกไปบางส่วนเพราะจริงเอาไปเยอะมากหล่นก็เลยไม่รู้นะครับแต่พอมีประชาชนแจ้งมาเนี่ยเราก็ทราบนะครับก็เลยรีบส่ง ร้อยเวรไปดู ส่วนส่วนใหญ่เอกสารกี่ปีครับที่ที่ เอกสารสิบปีแล้วครับเกือบสิบปีแล้วครับ ก็ยืนยันว่าเป็นการทำหล่นนะครับแต่อาจจะมีคนแบบพอหล่นปุ๊บก็เอาไปกดกวาดทิ้งอยู่ริมทางหรือเปล่านี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องรอตรวจสอบต่อไปทีนี้
เอกสารทั้งหมดทั้งมวลนั้นตามระเบียบนั้นต้องเก็บไว้สิบปีไว้ตรวจสอบ
ถึงจะทำลายทิ้งได้ในส่วนของบัตรประชาชนก็ถามท่านท่านบัตรประชาชนของใครนักหนา

ไปแจ้งหายแล้วก็ไปทำใหม่
ทำให้บัตรนี้ก็ตกอยู่ที่สอนอ

แต่ว่าก็ระวังเรื่องของการปลอมแปลงจากมิจฉาชีพแล้วกันนะครับ